กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิต
คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับ
คือวินาทีที่สำคัญที่สุด
สำหรับครอบครัวของน้องตายจากจังหวัดนครสวรรค์
เพราะทั้งครอบครัวนั้นมีความฝันที่จะกลับไปต่อเติมบ้านที่เขาอยู่
เพราะมันใกล้ที่จะพังลงเต็มทีแล้วนะครับ
เขาจะมากู้วิกฤตโดยการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
รับเงินรางวัลสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เขาจะทำได้สำเร็จหรือไม่เอาใจช่วยไปพร้อมกันนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ หนึ่งพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
แต่ถ้าตอบถูกหมดทั้งสี่ข้อรับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
และครอบครัวของน้องตายนะครับนั่งกันอยู่ประจำเก้าอี้แล้ว
คำถามเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวพวกคุณทั้งนั้นเลย
เพราะฉะนั้นต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบให้ได้มากที่สุดนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วผมขอเชิญน้องตายขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ก็พี่ต้นนะคะเราก็รักมากอะค่ะ
อยากขอบคุณค่ะที่เขาดูแลครอบครัว
สงสารพี่ต้นมากที่ต้องเสียสละเพื่อสร้างฝันให้พวกเราได้มีบ้านอยู่อะค่ะ

ให้คุณตายเลือกทั้งหมดด้วยกันห้าเรื่อง
เพราะฉะนั้นคุณตายจะเลือกตอบเรื่องใดเป็นข้อแรก
ถ้าพร้อมแล้วมาดูทั้งห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งห้าเรื่องมีอยู่ว่า
เรื่องที่หนึ่ง ลิเก
เรื่องที่สอง อำเภอตาคลี
เรื่องที่สาม บึงบรเพชร
เรื่องที่สี่เข็มเจาะ
เรื่องที่ห้า ยายจำรุน
คุณตายต้องวิเคราะห์ให้ดีนะครับว่าเรื่องใดต่อไปนี้เหมาะกับตัวเรา
แล้วเรื่องใดถ้าเผื่อว่าคุณยายจำรูนขึ้นมาตอบเรื่องนี้แม่เราจะตอบได้ไหม
ต้องคิดเผื่อถึงคนอื่นด้วยนะครับ

ส่วนพี่ต้นก็คงไปทางเข็มเจาะ
น้องมุกก็คงจะไปทางยายอะค่ะ
คุณตายจะเลือกตอบเรื่องไหนครับ

แล้วเรื่องที่คุณตายเลือกจะตอบนั่นก็คือเรื่อง
อำเภอตาคลีนะครับ

อำเภอที่อยู่นานก็นครสวรรค์แล้วก็มาตาคีค่ะ
แล้วที่เราอยู่ปัจจุบันคืออะไร

เมื่อก่อนที่ไม่มีโทรศัพท์เคยเขียนจดหมายไหมครับ

ส่งไปกรุงเทพบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ แบบ
ส่งมาชิงรางวัลอะไรอย่างนี้ค่ะ โถส่งไป
ส่งมาม่าส่งฝาเอ็มอะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รหัสปรายศนีย์ของตำบลตาคลีอำเภอตาคลีคืออะไร
ตัวเลือกที่หนึ่ง หกศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์

รหัสไปรษณีย์ก็เคยส่งหลายครั้งแล้วค่ะ
น้องตายเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
หมายเลขสี่ค่ะ หกศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ
ตัวเลือกที่สี่นะครับหกศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์นะครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

น้องตายยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้นะครับ
น้องตายจะต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เอาแม่แล้วกันค่ะ แม่หลุนค่ะ

แล้วส่วนเรื่องที่น้องตายจะเลือกให้แม่จำรูนขึ้นมาตอบคือเรื่องอะไรครับ
ลิเกหมายเลขหนึ่งค่ะ
น้องตายเลือกเรื่องลิเกให้แม่จำรูนขึ้นมาตอบนะครับ

เชิญแม่จำรูนขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ขอเชิญแม่จำรูนขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

นางโกงนะ

เล่นแล้วเนี่ยนะครับแม่เคยไป

เมื่อก่อนนี้ตอน

โอ้โห

เลยเป็นคำถามครับคำถาม

ดาวร้าย มี

ตัวเลือกที่หนึ่งสมบัติ

สมศักดิ์

จักริน

ตัวนี้ไม่

ตัวเลือกไหนครับ

แม่จ๋า

เป็นคนต่อไปครับ

แล้วคุณแม่จะ

ให้น้องมุกตอบครับ

เป็นคนต่อไปครับ

รักคุณยายคน

เอาของเครื่องใช้ส่วนตัวของคุณยายเนี่ย
เป็นคนเก็บและดูแลรักษาไหม

คุณยายมีกระเป๋าสตังค์ไหมพี่เอถามหน่อย

กระเป๋าสตางค์คุณยายมีอะไรบ้าง
ก็จะมีที่เขาห่วงที่สุดก็โทรศัพท์บัตรประชาชน

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
บัตรประชาชนของคุณยายจำรูน
จะหมดอายุในประชาชน
บัตรประชาชนของคุณยายจำรูน

ในปีพศอะไร

สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองห้าหกสอง ไม่ใช่อะ

รู้สึกว่าน่าจะตอบได้

เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

น้องมุกเลือกตอบตัวเลือกที่สาม
พศสองพันห้าร้อยหกสิบ

หน้าที่เท่านี้นะครับก็คงต้องเลือกว่า
จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

มุกจะเลือกเรื่องไหนให้พ่อต้นขึ้นมาตอบครับ

มุกเลือกแล้วนะครับให้พ่อต้นขึ้นมาตอบในเรื่องของเข็มเจาะนะครับ
ขอเชิญพ่อต้นขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ต้นก็ยังทำงานเกี่ยวกับเรื่องเข็มเจาะอยู่จนปัจจุบันนี้ยังทำอยู่ป่ะ

เวลาที่เราทำงานนี่รู้รายละเอียดต่างเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ต่างดีแค่ไหน

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สลิงที่ต้นใช้ทำงานเข็มเจาะ มีขนาดเท่าไหร่
ตัวเลือกที่หนึ่ง สามจุดห้าหุ่น
ตัวเลือกที่สอง สี่หุน
ตัวเลือกที่สาม สี่จุดห้า หุน
และตัวเลือกที่สี่ห้าหุนครับ
ภาพที่เห็นนี้คือสลิงที่ใช้ดึงเข็มเจาะ
เดียวกับที่ทำงานวันที่ทำให้ต้นนิ้วขาดนะครับ
พอเห็นคำถามหนักใจไหมก็ไม่หนักใจนะครับ
เพราะว่าถ้ามาตรฐานที่ใช้จริงก็แบบนี้

ถ้าพร้อมแล้วเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ต้นเลือกตอบตัวเลือกที่สาม สี่จุดห้าหุ่นครับ
ทุกคนทำดีที่สุดแล้วในวันนี้นะครับ

คุณผู้ชมครับแล้วช่วงนี้นะฮะเราจะยังไม่เฉลย
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเฉลยพร้อมกันในสี่ข้อว่า
ครอบครัวของน้องตายจากจังหวัดนครสวรรค์
จะสามารถพิชิตเงินรางวัลไปได้ถึงหนึ่งล้านบาทหรือไม่
ในเกมต่อชีวิตครับ
รหัสปรายศนีย์ของตำบลตาคลี อำเภอตาคลีคืออะไร